ไปต่อกันดีกว่าพูดถึงเรื่องราวของมหรสบ
หนังกลางแปลงเนี่ยเป็นหนึ่งในมหรสบเมื่อก่อนนี้ที่เราได้ดูกัน
แต่ปัจจุบันก็เริ่มจะหาดูได้ยากแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะไปดูความบันเทิงที่เรียกว่าหนังกลางแปลง
ที่ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเอาไปจ้างเป็นแบบว่าหนังแสดงแก้บนกันดีกว่า
ไปดูที่ผู้ประกอบการเขาเอาไปแก้บนกันยังไงบ้างค่ะ
ที่บริเวณนี้บริเวณศาลหลวงปู่เอี่ยว

ถนนสุขุมวิทย์ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คุณเห็นไหมเขามีการฉายหนังกลางแปลงนะ
อยู่บริเวณหน้าศาลแล้วก็มีคนนั่งดูอยู่ประมาณห้าคน

เออห้าคนนะ ดึกๆมานั่งดูหนังกลางแปลงด้วยกันเนี่ย
กี่คน ตอนแรกห้าคน หกแล้ว ห้าคนนะ แล้วตอนเนี้ย
โผล่มาเฉย อ๋อเพื่อนตามมา มายังไงอะเพื่อนตามมา
ไปถามผู้ประกอบการรุ่นที่สามแม่นางกวักภาพยนตร์
คุณสิทธิโชคบัวเผือกนะคะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเจ้าภาพจ้างหนังกลางแปลงมาฉายหนึ่งเรื่อง
เพื่อเป็นการถวายแก้บนให้กับ หลวงปู่เอี่ยว หลังจากสมหวังกับสิ่งที่ขอเอา ไว้ อยู่บริเวณ โค้งโค้ง ที่
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าคนไม่ได้นิยมมานั่งดูหนังกลางแปลงเหมือนในอดีตแล้วนะคะ
แต่นิยมจ้างหนังกลางแปลงมาเล่นแก้บน
คือเหมือนเอามาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูมากกว่าเอามาให้คนดู

ใช่ไหมคะส่วนคนที่นั่งดูคือใคร

แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาชีพนี้อยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานมากแล้ว
ไหมคะตั้งแต่เป็นหนังขายยา
โอ้โหแต่ว่าก็เขาบอกว่าอย่างนี้
ถ้าตราบใดที่คนไทยยังมีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
อาชีพฉายหนังกลางแปลงเนี่ยก็ยังคงอยู่ได้
เพราะว่าคนหลายคนเวลาเขาไปบนบานสารกล่าว
ถ้าเขาขออะไรที่มันยิ่งใหญ่ เขาจะแก้บนด้วยการฉายหนังกลางแปลง
บางที่เนี่ยไม่ใช่แค่จอเดียวห้าจอหกจอสามจอก็มี
ใช่ไหมก็คือยังมีอยู่แหละหนังกลางแปลง
แต่ก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
คือไม่ได้ให้คนดูแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแทน
แต่คนก็ยังนั่งดูกันอยู่ เออ มันก็ดูด้วยกันได้ จริงๆก็มีถ้าเกิดไปจัดตามงานวงงานวัดเนี่ย
ก็เชื่อว่าอาจจะยังมีแบบประชาชนที่อยู่แถววัดนะอยู่ในชุมชนแถวนั้นเนี่ยเดินทางไปดูกันได้ อ่า
น่าสนใจ ก็ต้องดูทิศทางต่อไปแหละในอนาคตดีไหม
สำหรับวงการภาพยนตร์หนังกลางแปลงว่ามันจะเป็นยังไง